ดังในโซเชียลเลยนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเขามาเที่ยวกรุงเทพมหานคร
เขาก็มาเห็นรถไฟรถไฟที่บ้านเขาก็คือญี่ปุ่นได้บริจาคให้เรา

นี่บอกโอ้โหยังเก็บไว้ลิงก์เหรอ
ประทับใจเหลือเกินแต่มันมีสิ่งที่ไม่ประทับใจด้วยนะ

นั่นคือรถไฟที่บ้านเขา
ก่อนที่ตาจะไปโฟกัสรถไฟไปโฟกัสอะไรได้บ้างล่ะเนี่ย อ่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมตรงนี้ตรงไหนอะ
ไอ้โค้งรถไฟตรงยมราช
ที่เขาทุบตึกทุบตึกทุบตึกกันจะทำรางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยคุณผู้ชม
นี่แหละครับแต่ที่รถไฟที่เห็นอยู่นี้คือ

ตรงนี้ตรงไหนอะนะครับที่เบิร์ตบอกอะโค้งตรงยมราชอะ

ตรงทุ่งพญาไทยชุมชนติดกับเส้นทางเดินรถไฟสายฉะเชิงเซา
ข้างรางรถไฟก็มีสิ่งปฏิกูลขยะมูลฝอยเศษซากอาคารทุบรื้อถอนเอาไว้
นะครับคือตรงนี้ก็จะสร้างรางรถไฟความเร็วสูง
ไม่เก็บเหรอครับขยะเก็บเก็บเก็บเก็บเก็บตอนไหนอะ
ก็ตอนไปทำข่าวพอดีเลยเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครมาเก็บพอดีเลยเบิร์ต
ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าโอ้คุณนักข่าวตรงนี้เดิมเป็นบ้านทุกคนทั้งนั้น
บ้านคนติดติดติดติดติดกันหลังคาชนกันอะนะหรือถอนเมื่อเดือนที่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็นะครับมาใช้รถเครนยกบ้านมากองกองกองกองรวมไว้
มันก็เลยดูเหมือนเหมือนอะไรเบิร์ตเหมือนขยะอ่านะครับ
ท่านผู้ว่าแล้วว่ายังไงชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านลงพื้นที่บอกว่า
ขยะเหล่านี้เป็นขยะจากการลื้อบ้านเรือนของชาวบ้าน
ตามโครงการก่อสร้างรางรถไฟความเร็วสูงนะเอาฟังท่านผู้ว่าหน่อยครับ
สรุปว่าอันนี้ไม่ใช่ขยะ แต่ที่เห็นตรงเนี้ยที่ที่มีเป็นคนเอ่อ
ใช่ชาวญี่ปุ่นมั้งเข้าไปคอมเมนต์กันจริงแล้วก็เป็นแต่นี้แต่ก่อนเป็นบ้านเลย
แล้วก็ลื้อบ้านไป แล้วก็ขยะนี่ไม่ได้ขยะคนนอกมาทิ้งนะ
เป็นขยะจากบ้านนี่แหละที่ยังไม่ได้ลื้อออกแล้วก็
ส่วนหนึ่งชาวบ้านเองก็อยากจะมาหาของนะมั้งเพราะว่าอาจจะมีของมีค่าอยู่บ้างอะไรเงี้ย
ก็อันนี้เดี๋ยวเราก็เร่งจัดการแต่ว่ากรทมเองโดยปกติเราก็จะดูแลเฉพาะขยะชิ้นใหญ่เนาะ
เพราะนี่ถือว่าเป็นที่การรถไฟแล้วเข้ามาเก็บขยะปกติ
แต่ขยะพวกนี้เดี๋ยวคงต้องคุยอีกทีว่าใครจะเอาออกหรือว่าใครจะเลื่อนไง
ว่ามันไม่ใช่ขยะที่ธรรมชาติเป็นขยะจากการลื้อ
คุณผู้ชมน้ำแข็งดอมถ้าอย่างนั้นจับใจความได้แล้ว

คือท่านผู้ว่าชาติชาติบอกมันเป็นจังหวะโบบา

แล้วเศษบางอย่างเนี่ยยังไม่ได้กรอง